เป็นเรื่องของหนุ่มแท็กพระรันยูมาทีไรมาพร้อมกับดราม่าทุกทีเลยนะคะ ค่ะคุณ
ครั้งนี้ก็มาอีกเหมือนกันเข้ามากับการโปรโมทละคร
ก็ดูเหมือนจะเป็นเรื่องดีแต่ปรากฏว่าแท็กเนี่ยโปรโมทละคร
เรื่องที่เจ้าตัวรับบทเป็นนักโทษคดีข่มขืนโพสต์แบบเอาฮาไม่คิดอะไรตามสไตล์นะคะ
พวกเราต้องโทษคดีข่มขืนเลือกคนไหนดีประมาณนั้นนะคะ
ก็เลยกลายเป็นเรื่องบานปลายหลายคนไม่พอใจกับการกระทำดังกล่าวค่ะ
ประกาศเลยล่ารายชื่อขอให้ผู้จัดละครถอดชื่อหนุ่มแท็กออกจากการเป็นนักแสดงเรื่องนี้
แต่ดูเหมือนว่ากระแสดราม่าต่างไม่เป็นผลค่ะ
ล่าสุดนักแสดงหนุ่มก็เลยต้องออกมาเคลียร์ดราม่าเรื่องนี้ด้วยตัวเอง
พร้อมกับขอโทษขอโพยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
จากนี้ต่อไปจะระมัดระวังให้มากยิ่งขึ้น
แล้วก็ยืนยันตามเดิมนะคะว่าพร้อมจะเป็นอีกหนึ่งเสียงสนับสนุนกฎหมาย
แล้วก็ยังให้โอกาสผมถ่ายละครต่อไป
มันความผิดของผมด้วยแหละที่ที่พูดไม่คิดนะฮะ

แน่นอนพอเกิดดราม่าขึ้นมาเสร็จปุ๊บแน่นอนโอเค

แต่ว่าถามร้ายแรงขนาดที่ผมต้องไปฆ่าคนเหรอ

หรือว่าผมไปโกงบ้านโกงเมืองเขาก็คงไม่ขนาดนั้น
ถ้าถึงชีวิตจริงมันก็คือจริงนะครับพี่
ผมก็ยังสนับสนุนเรื่องนี้อยู่นะครับ
นั่นก็คือส่วนเล็กที่เราเล่นกันในกลุ่มแฟนเพจ
แต่ว่าครั้งนี้ถ้าเราลงอะไรเราก็จะคิดมากขึ้น
แน่นอนไหมมันก็ถือเป็นบทเรียนของเราครับผม
คือจุดประเด็นที่หลายคนโกรธแท็กเนี่ยเพราะว่าอะไร
เพราะว่าก่อนหน้านี้ตอนที่มีคดีข่าวสะเทือนใจอย่างเรื่องข่มขืนในบ้านเมืองเรา
แท็กเองก็เป็นหนึ่งคนที่ออกรายชื่อเหมือนกัน
บอกว่าจะไม่ยอมให้เรื่องนี้เกิดขึ้นพยายามล่ารายชื่ออยากจะให้กฎหมายของเรามีความรุนแรงมากยิ่งขึ้น
แต่ท้ายที่สุดแล้วพอแท็กมาโพสต์แบบนี้แฟนคลับบางส่วนก็เลยรู้สึกผิดหวังกับการกระทำของแท็กนั่นเองค่ะ
อีกอย่างหนึ่งการโพสต์อะไรลงในโลกโซเชียลเป็นแค่ข้อความเท่านั้นค่ะ
เขาก็ไม่ได้รู้ถึงลักษณะจิตใจหรือว่าอาการในตอนนั้นที่เราอยากจะสื่อออกไปอะเนาะ
เป็นข้อความอาจจะตีความได้หลายอย่างแต่ว่านี่แหละเราก็มองเป็นตัวอย่างแล้วกันเนาะ
อะไรที่คำพูดที่มันควรระมัดระวังก็ควรจะระมัดระวังเอาไว้นะคะ